เสียงจากฟ้าพระมหากรุณาธิคุณแผ่ไพศาลในวันนี้ เป็นเรื่องราวของเสาอากาศส่งสัญญาณวิทยุนะครับ
ซึ่งในหลวงราชการที่ เก้า มีพระราชประสงค์ให้ประเทศไทยต้องมีสัญญาณส่งวิทยุที่คุณภาพสูง เอาไว้ช่วยเหลือประชาชนยามเดือดร้อนนะครับ
จึงเป็นที่มากับเรื่องราวของเสาสุธีเสาอากาศพระราชทาน ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้มีรับสั่งต่อดรสุธีอักษรกิติ ถึงความเดือดร้อนของประชาชนในถิ่นทุรกันดาร
ซึ่งพระองค์รับสั่งว่าความเดือดร้อนต่างๆของพวกเขาเป็นเรื่องที่รอไม่ได้
เมืองไทยเรานั้นนี่นะครับมีคนที่เขาลำบากอยู่ในชนบทเยอะ

ไปยังปลายทางนะฮะที่จะได้รับทราบอะไรต่ออะไรความ
ความลำบากของเขาเนี่ยท่านก็รับสั่งว่า
มันไม่ใช่มีแค่ทำมาหากินนะ
เดี๋ยวก็แห้งแล้งบ้างเดี๋ยวไฟป่าบ้าง
เดี๋ยวน้ำท่วมอะไรอย่างทำนองนี้นะครับ
ความสำคัญของการสื่อสารนี้ก็มีมากนะ
แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ย ในบางครั้งที่เกิดเหตุการณ์อะไรนะ
ท่านใช้ประโยคว่าทำนองว่าเขารอไม่ได้

เริ่มเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยสมัยแรก
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เล็งเห็นถึงความสำคัญ
เนื่องจากจะทำให้พระองค์ได้ใกล้ชิดกับประชาชน

แต่ศักยภาพของวิทยุสื่อสารในสมัยนั้น
ยังไม่ดีพอที่จะทำให้การติดต่อสื่อสาร
เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
พระองค์จึงทรงมีรับสั่งไปถึงดรสุธี

เพื่อให้การส่งสัญญาณวิทยุสื่อสาร
เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
จนเกิดเป็นเสาอากาศสุธีหนึ่ง

ปรากฏว่าจากการจดคุณสมบัติที่ท่านพึงประสงค์นี่นะฮะ
ทั้งหมดที่ยังอยู่ในโน้ตของผมนั้น ยี่สิบสาม ข้อครับ
ท่านรับสั่งว่าวิทยุของของท่าน
คัมภีร์ชีวิตของฉันท่านว่าอย่างนั้นนะ
มีให้ทำสายอากาศนี่ที่สามารถ
มีความกว้างของแถบความถี่นะครับ
ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
แล้วทุกความถี่นั้นนะครับที่ใช้งานนั้น
จะต้องมีการสูญเสียได้ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นั่นคือสิ่งซึ่งมันไม่มีอยู่ในตำราในอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
สายกาดนี้เมื่อนำขึ้นทูลเกล้าถวายนะพระองค์

ท่านก็ ยิ้มยิ้มนะฮะ

แล้วท่านก็รับสั่งว่าฉันต้องตรวจการบ้านก่อน
ใช่ไหม นะ

อย่างที่พระองค์ท่านมีหรอกไม่มี
และผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของทางราชการนะ
เราก็ไม่ควรเอามาเที่ยวถือเล่นมาทดลองอะไรต่ออะไรนะ
ก็ต้องทดลองอีกวิธีหนึ่งนะครับ
เพื่อให้ได้ผลที่ที่ไปใช้งานจริงได้นะในที่สุดก็ได้
ท่านก็ไปทดลองช่วงนั้นนี่นะครับ
ถ้าดูในหนังสือพิมพ์นะจะเห็นว่ามีข่าว
แล้วก็ไป วัดทดลองคลื่นในจุดต่างๆ
เช่นไปมีนบุรีบ้างไปที่โน่นที่นี่นะครับ
หลังจากเสาสุธีหนึ่งสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดี
ตรงตามพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า

พระองค์ได้รับสั่งกับดรสุธีอีกครั้ง
ซึ่งในครั้งนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากกว่าเดิม
วันนั้นเนี่ยท่านถือวิทยุอยู่เครื่องหนึ่ง
ท่านก็ยิ้มเล็กน้อยแล้วก็รับสั่งว่า เครื่องวิทยุนี้ ถ้าใช้เพื่อการติดต่อ จากวังสวนจิต ที่อยู่กรุงเทพนะครับ
เป็นแผงสี่แผงนะแผงละสี่ตัวนะครับสี่สี่ก็สิบหกนะฮะ
แล้วอีกสี่แผงเนี่ย สิบหกตัวก็ไปไว้ที่ภูพิงนะฮะก็ในที่สุดก็เสร็จ
ผมก็ นำขึ้นทูลเกล้าถวายประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ ประมาณนะฮะ
ประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะ ก็เอาไปเอาไปสองชุดนะครับ
ชุดหนึ่งนั้นก็ไปติดตั้งที่ที่สวนจิตนะครับที่วังสวนจิตนะครับ
แต่ว่า ตอนที่ไปเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านเสด็จลงมาเลยนะ
พอมีคนไปรายงานว่าผมออกมาแล้วนะฮะ ท่านเสด็จลงมาบัญชาการเองเลย
ตลอดทางเนี่ยท่านจะพูดว่าแจ๋วมากนะครับมาเรื่อยๆแต่ผมก็ยังไม่ทราบ
จนกระทั่งท่านเสด็จมาประทับยืนอยู่ข้างหน้านะฮะ ท่านก็บอกว่าท่านได้ทดลองมาตลอดทางนะ
แล้วก็ใช้งานได้ดีมากนะท่านรับสั่งอย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็ก็ทำให้ผมเบาใจไปหน่อยก็รับสั่งว่าจะได้ไปใช้ประโยชน์ยังไงต่อไปนะ
เสาอากาศต้นนี้ได้รับพระราชทานนามว่าเสาสุธีสอง
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้พระราชทานให้แก่หน่วยงานราชการต่างๆ
นำไปใช้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อใช้ประสานงานช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบทุกข์ยากอย่างทันท่วงที
โปรดติดตามตอนต่อไป